เขาลงเรื่องราวร้องทุกข์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาสนายหนึ่งเนี่ย
นี่ถูกลงโทษด้วยการถอดเสื้อ ถอดเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ายืนตากแดดจำนวนสิบสี่นาย
โดยเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมฮะ
บางคนเขาบอกว่าโดนแดดมันก็มีรอยไหม้อะเนาะบางคนมีตุ่มผู้พองด้านหลังด้วยจากอะไร
ไปนอนคว่ำนอนคว่ำนอนคว่ำคว่ำหน้าน้อง รวมถึงมีคนเนี่ยเป็นลมจนต้องหามส่งโรงพยาบาลนั้นน่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะฮะเดินทางไปที่สถานีตำรวจสุไหงโกรก
พบกับจ่าสิบตำรวจอดีศรสุขนวลผู้บังคับการหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ซึ่งเป็นหนึ่งในตำรวจสิบสี่คนที่ถูกลงโทษเขาเปิดเผยอย่างนั้นฮะ
ว่าวันนั้นเนี่ยการลงโทษมีแค่ให้ยืนตามระเบียบพักยืนท่าตรง
ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยให้เปลี่ยนท่าราวหนึ่งชั่วโมง
คนสั่งก็ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเป็นอย่างไร
ส่วนข่าวที่ออกไปว่ามีการเป็นลมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทคำพันธ์แสนทวีสุขรองผู้กำกับการสอบสวน
หัวหน้างานสอบสวนกล่าวว่าข้อเท็จจริงจากการลงทันของผู้บังคับบัญชาเนี่ย
เนื่องจากมีข้อบกพร่องต่อระเบียบหน้าที่เป็นเนื้อหาของทางราชการฮะ
จึงมีการตักเตือนเนื่องจากเราพยายามทำให้ภาพรวมเนี่ยมันดี
ซึ่งเมื่อถูกลงทันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบนะไม่มีอะไรรุนแรง
และที่ว่าไม่สบายถึงกับเป็นลมนั้นตนก็เป็นคนควบคุมการปฏิบัติอยู่
ขอฟังเสียงสักนิดหนึ่งฮะอ๋อไม่มีเสียงเนอะโอเค
ก็ทั้งหมดจากกรณีนี้เขาบอกว่าเป็นแค่ยืนบอกที่พุพงเข้าลงมาไม่มี
แค่ให้ยืนถอดเสื้อตากแดดอย่างเงี้ยจริง อืม
ก็เลยกลายเป็นเรื่องของประเด็นดราม่ากันในโลกออนไลน์อยู่แล้ว
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย